มาดูอีกหนึ่งคดีนะครับที่เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
เป็นนุ่มคนหนึ่งขายสลากกินแบ่งรัฐบาล
เขาตกเป็นแพ้ในคดีที่บอกว่าเขาพยายามข่มขืนทำอนาจารย์แหม่มชาวแคนาดา
ล่าสุดอายการสั่งไม่ฟ้องก็เลยเข้ามาขอบคุณไทยรัฐทีวีนะครับ
นายสริตจันทองนะครับเป็นแพ้ในคดีร่วมกันพยายามข่มขืนและกระทำอนาจารย์แหม่มชาวแคนาดานะครับ
ก็นำครอบครัวนำภรรยาแล้วก็บุตรสาวเดินทางมาที่สำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เพื่อขอบคุณไทยรัฐกรุ๊ปขอบคุณทั้งเครือเลยนะฮะทั้งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐทีวีที่ช่วยกันเสนอข่าว แล้วก็แนะนำให้เข้าไปร้องขอความช่วยเหลือความเป็นธรรมต่อกระทรวงยุติธรรม และอัยการสูงสุด ให้มีการตรวจสอบหลักฐานใหม่ จนสุดท้ายครับอัยการสั่งไม่ฟ้อง
โดยนายสริทบอกว่าอยากให้คดีของตัวเองเป็นคดีตัวอย่าง
เพราะที่ผ่านมานะครับได้รับทั้งความทุกข์ความทรมานใจมาหลายปีครับ
ช่วงเวลาสองปีนี้ก็ในครอบครัวเนี่ยเครียดมากครับผม
ก็ไม่อยากให้การทำอยากก็อยากให้การทำงานของทางเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ย
ละเอียดรอบครอบมากกว่านี้ครับ
เพราะว่าการทำผิดนิดเดียวความผิดความสับเท่าหรือความไม่รอบครอบนิดเดียว
สามารถเปลี่ยนชีวิตคนไปได้เลยครับมันไม่ใช่ตัวผมคนเดียว
ลูกและครอบครัวผม มันเกี่ยวทั้งหมดนะครับ
ก็โล่งแล้วก็ ก็ถ้าถ้าไม่ได้ทางไทยรัฐก็
มันก็เหมือนตายทั้งเป็นดีกว่านะครับ ตายทั้งเป็นดีกว่า
พูดถึงคดีนี้นะคะคดีที่นายสฤษดิ์ตกเป็นแพะนั้นเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้า
หลังจากหม่ำสาวชาวแคนาดาระบุว่าถูก
คนขับรถรับจ้างและเพื่อนพาเข้าโรงแรม
และออกหมายจับนายสริทจันทองผู้ต้องหาคนที่สอง
ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนขับรถรับจ้างพาแหม่มไปโรงแรมค่ะ
โดยดูจากทะเบียนรถและค้นข้อมูลจากการครอบครองรถ

ออกหมายจับขณะที่นายสฤษดิ์ยืนยันว่าไม่เคยไปเที่ยวจังหวัดภูเก็ตเลย
และยืนยันว่ารถคันที่ถูกระบุว่าใช้ในการเกาะเหตุนั้นขายไปนานแล้ว
หากตรวจสอบจะพบว่าได้เปลี่ยนมือไปสองคนแล้วด้วย
ทั้งนี้ค่ะหลังจากประกันตัวออกมานายสฤษดิ์กับครอบครัว
จึงเข้าร้องเรียนกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐพร้อมทั้งได้รับคำแนะนำ
ให้เข้าร้องขอความเป็นธรรมต่อกระทรวงยุติธรรมและอายการสูงสุด
ได้รับความเป็นธรรมอายการไม่สั่งฟ้องในที่สุดค่ะ